ผมไม่รวมมือกับคนเลวหรอกผมไม่ต้องการ
ไม่หวนคืนกลับทางการเมือง ชูวิทย์

สวัสดีค่ะ พบกับชูวิทย์ตีแสกหน้ากันนะคะคุณผู้ชม
วันนี้วันศุกร์แล้วก็มีหลากหลายประเด็นให้ตีแสกหน้ากัน
มีเรื่องร้อนมากมายเลยทีเดียวนะคะ
อย่างเรื่องที่พูดกันแล้วก็ติดตามกันมานานก็คือ
คดีของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัฒน์อดีตนายกรัฐมนตรี
ก็พูดถึงเรื่องของเส้นทางการหลบหนี
วันนี้พลเอกประวิทย์ก็ออกมาบอกเลย

มีข่าวของทางฝ่ายความมั่นคง

ของคุณยิ่งลักษณ์มุ่งตรงไปทางจังหวัดสระแก้วนะครับ
พร้อมกันนั้นท่านศรีวราใช่ไหมครับ คุณนิวศรีคุณท่านศรีวราก็บอกว่า ค่ะ
มีภาพไล่ภาพวงจรปิดอะไรต่างเนี่ยเดี๋ยวจะมาสอบสวนดูซินะครับ
ผู้ที่ใกล้ชิดผู้ที่เกี่ยวข้อง ผมก็คงจะคิดว่า
ตรงนี้คงจะสำคัญหรือเปล่าในความคิดผมนะเพราะว่าแกก็ไม่อยู่แล้วล่ะ
สำคัญก็คือต้องตัวคุณยิ่งรัก แต่ เหมือนฝ่ายความมั่นคง
คุณท่านผอบตรจากทิพย์บอกยังไม่มีข้อมูลนะ
ก็รู้สึกพูดกันไปคนละแนวกับคุณศรีวรานะคุณศรีวราแกพูดเต็มว่ามีข้อมูลนะเอาละ
จริงเนี่ยนะคุณนิวครับ ฝ่ายผมนะ ฝ่าย ความลับผมนะฝ่าย หน่วย งานฝ่ายหน่วยงาน ยังไงคะ คุณ ชูวิทย์เนี่ยนะยี่สิบเจ็ดอรหันต์เนี่ยนะคะ
ส่วนตัวของผมนะที่ผมประเมินมานะ ผมตบโต๊ะได้ว่าไม่มีทางไปสระแก้ว
ถ้าผมเนี่ยจะหนีนะจะไปสะแก้วเรื่องอะไรล่ะครับ
ทำไมผมต้องไปเขมรโดยผ่านสะแก้ว

ทหารพลานด่านต่อชด.
ด่านกองกำลังบูรพา
คือด่านเนี่ยในจังหวัดสะแก้วเนี่ยค่อนข้างจะเยอะ

จะไปผ่านด่านเยอะอย่างนั้นโอกาสพลาดก็เยอะครับ

เอาล่ะครับเรามีสามเรามีการหนีอยู่

ที่อยู่ติดกับชายแดนประเทศไทย
ด่านเข้าออกมีอะไรบ้างคะ
ถ้าด่านทั้งหมดเนี่ยถ้าไปทางสะแก้วเนี่ยนะ
มีสะแก้วมีตราด

มีศรีสะเกดมีสุริน
คือหมายความว่า ห้า จังหวัดเนี่ย
ที่ติดกับ กัมพูชาเขมร

มันมีจุดที่เรียกว่าจุดผ่านแดนถาวร
จุดผ่านแดนถาวรนี่คือ จุดผ่านแดนถาวร
ก็ที่สะแก้วไง ที่ คลองลึก ที่ข้ามไปแล้วก็ไปปอยเปตไง อ่าเป็น ลักษณะที่
ข้ามผ่านกันได้ตลอดเวลาขนข้าวขนของ ข้ามผ่าน
คือหมายความว่าเป็นจุดผ่านแดนที่เปิดตั้งแต่เจ็ดโมงจนถึงสี่ทุ่ม
คืออันนี้เวลาปกติหลังสี่ทุ่มผมก็เชื่อว่ามีวิธีการข้ามไปอีก
อันนี้คือจุดผ่านแดนถาวรท่านผู้ชมคงจะอยากจะทราบนะฮะ
จุดผ่านแดนชั่วคราว นะครับหมายความว่าเปิดไปให้เพราะว่ามีการส่งสินค้า ค่ะ
ข้ามไปข้ามมานะครับอันนี้คือจุดผ่านแดนชั่วคราวจุดผ่านแดนผ่อนปลน
จุดผ่อนปลนก็หมายความว่ามีการเดินข้ามผ่านไปมาตามวิถีชายแดน
คน ฝั่งนู้น ฝั่งนี้ อ่าครับนะฮะห้าจังหวัด ห้าจังหวัดที่มีพื้นที่ติดกับ ค้าขายเล็กๆน้อยๆ
มี จุดผ่านแดนที่จะข้ามไปเขมรคือศรีสะเกษ นะ สระแก้ว นะจันทบุรี ตราด ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ทั้งสี่จังหวัดเนี่ย
มีจุดทั้งสามประเภทนี่แหละครับที่ผมบอกจุดถาวรจุดชั่วคราวแล้วก็จุดผ่อนปลน
ทีนี้สมมุติแล้วกันว่าจะข้ามไปฝั่งเขมรนะฮะจะข้ามไปฝั่งเขมร
ผมคิดถึงใจของคุณยิ่งรัก
คุณยิ่งรักเคยเป็นนายกรัฐมนตรีถูกไหมครับ
แน่นอนว่าท่านก็ต้องรู้ว่า
สะแก้วนี่จะมีด่านเยอะไหมคือชาวบ้านยังรู้เลยนะ
ระดับรัฐมนตรีที่ต้องบริหารประเทศก็ต้องรู้แหละว่าช่องทางไหนสะดวกไม่สะดวก นะฮะ
ทีนี้ตามข่าวบอกว่าคุณยิ่งรักจะไปทางแถบสะแก้วนะ
แล้วก็ข้ามไปก็คงไม่ได้ข้ามทางตมหรอกนะ

ก็คงข้ามผ่านชายแดนธรรมชาติ
หรือชายแดนที่จุดที่ไม่มีใครเปิดเป็นกิจลักษณะ

เขมรเขาก็บอกว่าไม่มีนะไม่มีการยืนยันประสานกันมา
ผมจะบอกใครต่อใครให้มารับมาส่งผมไหม
ไว้ใจใครได้ ถูกไหมครับ
คือโดยปกติอ่านข่าวเนี่ยผมก็พยายามที่จะดูนะครับ

ก็ถ้าจะหนีจริงเนี่ยวันที่ยี่สิบสามเนี่ยมันรู้อยู่แล้ว
ว่ายี่สิบห้าจะต้องไป ฟังคำพิพากษา
ถ้ายี่สิบสามผมจะไปเนี่ยแถบชายแดนเนี่ย
ก็คงจะนึกภาพออกว่าไปทำไม

ทีนี้ถามว่าคุณทักษิณก็ข่าวบอกว่าไปรออยู่ที่ดูไบ

มีคนเห็นคุณทักษิณวันที่ยี่สิบสามอยู่ที่สิงคโปร์
ประมาณสามทุ่มคุณยิ่งรักก็อยู่สิงคโปร์แล้ววันที่ยี่สิบสาม

ถามว่าแกไปสะแก้วไหมไม่มีทางหรอกครับ
สะแก้วเนี่ยไม่มีทางไปเลยไม่มีทางเฉียดด้วย
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราได้อีกแง่มุมหนึ่งนะ
นี่อีกข้อมูลหนึ่งจากข้อมูลลับของทีมคุณชูวิทย์ที่ วิเคราะห์ว่าครับ
ไม่น่าจะเป็นเส้นทางที่ผ่านสะแก้วผ่านด่านต่างๆตามที่มีข้อมูลออกมา
แต่เขาก็มีการคาดการณ์นะหลายเส้นทางทีมข่าวไทยรัฐเอง
มวลชนเองก็พยายามวิเคราะห์ว่าเส้นทางไหนจะไปได้บ้าง
แต่ของคุณชุวิตคิดว่าไม่น่าใช่นะ
ครับแต่คุณนิวทราบไหมครับว่าทำไมทางฝ่ายมั่นคงเนี่ยจะต้องเอามาพูด
เพราะถ้าจะไม่พูดเสียเนี่ยก็เหมือนเสมือนหนึ่งการยินยอม
เสมือนการรู้กัน ว่าคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยจะไปโดยการให้ไฟเขียวของฝ่ายความมั่นคง
ผมก็ไม่ได้พูดว่าฝ่ายมั่นคงไปให้
แต่การที่จะไม่แสดงท่าทีเลยคุณนิว
ถ้าไม่แสดงท่าทีเลยไม่ขึงขังไม่ตามหาปล่อยให้เรื่องเงียบไป
คนก็จะมองหาว่าไอ้นี่เห็นไหมล่ะนี่เตรียมกัน

เพราะฉะนั้นเป็นเรื่องปกติที่ฝ่ายความมั่นคงจะต้องมาเอาใจใส่
เดินทางออกไปเส้นทางไหน

และก็ใช้รถที่เป็นรถประจำของคุณยิ่งรักด้วย
ถามหน่อยสิครับคุณนิวครับมันเป็นไปได้ไหมครับ
ที่ผมเนี่ยระดับเป็นอดีตนายกรัฐมนตรี
จะไปในพื้นที่ของจังหวัดสะแก้ว
ซึ่งมีด่านอยู่มากมายนะครับ
สองในระหว่างไปเนี่ยก็ใช้รถเก๋งที่ใช้อยู่เป็นประจำนี่แหละครับ
ค่ะ เอาแบบนั้นเลย
ขำมากกว่านั้นก็คือข้อที่สี่
อุ้ยชัดกว่าบ้านเราอีกนะบางที
นั่นน่ะสิครับก็สิ่งที่ผมบอกผมถึงบอกว่า
อ่านข่าวเนี่ยนะครับมันก็ต้องคิดบ้างแหละครับ
เพราะว่าคนเราสมัยนี้รับข่าวเยอะ
บางครั้งก็อาจจะเอ๊ะโอ้หนีไปทางสะแก้ว
ผมก็พูดให้ฟังว่าไอ้การข้ามไปทางเขมรเนี่ยมันมีตั้งห้า

ที่เป็นจุดถาวรชั่วคราวผ่อนปลน
ไปเลยในการแทบจะหลบซ่อนตัวเนี่ยคุณนิวครับไม่ใช่สะแก้วแน่นอนครับ

คนกรุงเทพไปก็เยอะค่ะ

จะไม่ว่าต่อชดทหารพราน

แล้วก็มันก็ตลกอย่างที่ผมบอกว่า

ตั้งแต่กรุงเทพไปยัน

แต่พอใกล้ชายแดนดันไม่มี

ตรงบริเวณนั้นมันยิ่งเยอะนะครับ

บริเวณที่มีความมั่นคง

ใครจะหลบหนีมาก็ต้องมีกล้อง

นอกจากกองกำลังด่าน

มันเป็นเรื่องตลกพอสมควรที่จะให้
คนระดับนายกหนีเหมือนกับ
เป็น คนทั่วไปนะ

ใช่แล้วที่ใช้อยู่เป็นประจำนะครับ
ทำอย่างกับคุณยิ่งรักมีรถอยู่คันเดียว
บางทีมันก็เป็นข้อมูลที่เอาออกมาให้เราได้เหมือนกับตื่นเต้นนะ
วันนี้มีข้อมูลอัปเดตแต่ว่าก็ต้องกรองกันเยอะ
ถ้าไม่มีก็จะหาว่าฝ่ายความมั่นคงนี่สงสัยรู้กันแน่เลย
ก็ต้องออกไปพูดอย่างนี้ก็ต้องเข้าใจ
แล้วถ้าไม่ไปทางสะแก้วคุณชุวิตเหมือนเคยวิเคราะห์ว่าจะไปเส้นทางอื่น

จะไปบอกของใครผมก็คงไม่ได้บอก
บินโป้งไปลงนะจุดนะแล้วก็บินข้าม
แล้วก็ขึ้นรถขึ้นเครื่องบินนะครับที่จอดที่ฮุนเซ็น
เดี๋ยวผมบอกให้ว่าคุณเซ็นเนี่ยกับคุณยิ่งรักนี่

ชูวิทย์ตีแสกหน้า ชูวิทย์ตีแสก
เรากำลังคุยถึงเรื่องเส้นทางการหลบหนี
แล้วคุณชวิตบอกเอาไว้เมื่อช่วงที่แล้วว่า
คุณยิ่งลักษณ์กับนายกรัฐมนตรีคุณเซ็น
มีความสนิทชิดเชื้อ พิเศษแค่ไหนคะ?

คือ คุณเซนเนี่ย เป็นนายกของกัมพูชามา คุณนิวคงทราบว่านานแค่ไหน
มีอิทธิพลในเขมรนี่เยอะแค่ไหน นอกจากนั้นแล้วฮุนเซนเนี่ยลูกเล่นลูกล่อลูกชนทางการเมืองเนี่ยโอ้โหแพรวพราว ค่ะ
คุณเซ็นกุมอำนาจของกัมพูชามาอย่างยาวนานผมคงไม่ต้องอธิบายเพราะใครใครรู้จัก
ประเทศกัมพูชาไม่ได้เป็นประเทศใหญ่แต่นายฮุนเซนนี่แสดงบทบาทในเวทีหลายๆอย่างตลอดมา
นะครับ ฮุนเซนแกมีมือขวาซึ่งเป็นนักการเมืองที่สนิทชิดเชื้อ
ซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็ยังเป็นมือขวาของคุณฮุนเซนอยู่เมื่อหลายปีก่อน
ลูกชายของคนที่เป็นคนสนิทของคุณฮุนเซนเนี่ย
แต่งงานกับ ลูกสาวของคุณเยาวภาวงศ์สวัสดิ์ หรือเจ๊แดง

ก็เป็นคนสนิทเป็น
ชัยกับคุณยิ่งรักนะครับเป็น

เป็นพี่สาวคุณยิ่งรักใช่ไหมครับ
ดังนั้นลูกของคุณเยาวภาเนี่ยก็เป็นหลานของคุณยิ่งรักใช่ไหมครับ

ถูกไหมครับเพราะว่าการแต่งงานเนี่ยมาแต่งที่เมืองไทยนะครับ
จัดงานกันใหญ่โตในโรงแรมห้าดาวนะครับ

ลูกชายเนี่ยก็คือลูกชายที่เป็นมือขวาคนสนิทของคุณเซนเนี่ย
แต่งงานกับลูกสาวของคุณเยาวภาหรือหลานคุณยิ่ง
จะสนิทไหมล่ะ จะสนิทไหมอย่างนี้
ก็เหมือนเป็นญาติกันแล้วล่ะค่ะ
คุณประยุทธ์แค่คุณเซ็นแค่กอด
ซึ่งการกอดเนี่ยก็เป็นธรรมเนียมธรรมดาแล้ว ของผู้นำประเทศนะคะ
เพราะว่าทางกัมพูชาก็เคยเป็นเมืองขึ้นของฝรั่งเศสมาอยู่ค่อนข้างจะนาน
การกอดกันคนฝรั่งคนคัมพูชาเนี่ย พูดฝรั่งเศสกันได้เยอะนะครับ
ก็ถือเป็นธรรมเนียมปกติที่เขาปฏิบัติกันอยู่แล้ว
ก็คืออินโดจีนเนี่ยก็คือมีอะไรเวียดนามนะครับกัมพูชาแล้วก็ลาววันนั้น
กอดกันเนี่ยของธรรมดาเราเห็นภาพวันนี้มีการประชุมกันใช่ไหม
ระหว่าง นายก ท่านประยุทธ์กับคุณเซนก็มีการกอดกัน
แต่ไอ้นี่นี่มากกว่ากอดอีกครับผมว่ามันจะดองกันเลยนะครับ
อย่างนี้ถ้าทางไทยเราเรียกว่าดองกันคือมีความสนิทสนมกัน ทางมาแต่งงานกัน นะครับ ค่ะ อา
ก็คือมือขวาของหุ่นเซ็นทีนี้เวลาที่ไปเนี่ยผมก็เชื่อว่าอย่างที่ผมบอกแล้วครับ
เพราะว่าสาแก้วเน้นด่านมากมายนะครับ
ดังนั้นเอาล่ะครับเราก็เข้าใจนะฮะฝ่ายความมั่นคงเขาก็ต้อง
เขาก็ต้องรีบให้ข่าวรีบพูดเพราะไม่งั้นเดี๋ยวจะหาว่าเขาไปซูเอีย
สมยอมกันว่าให้คุณยิ่งรักหนีซึ่งเป็นไปไม่ได้
แต่ตอนนี้ก็ไม่รู้นะคะว่าตกลงแล้วหลบหนีไปเส้นทางไหน

ครับทีนี้มาเข้าอีกเรื่องหนึ่งครับท่านผู้ชมครับ
เรื่องนี้ผมไม่พูดก็ไม่ได้เดี๋ยวรายการเราจะไม่ใช่รายการตีแสกหน้า
ต้องเป็นเรื่องที่มันลึกลับซับซ้อนซ่อนเงื่อน
ก็ไม่ใช่อย่างนั้นหรอกครับคือเรามีข้าราชการเนี่ย

คำว่าข้าราชการกับการทำงานแบบตรงไปตรงมาคุณนิวว่ามันควรจะคู่กันไหม

ถูกต้องได้ไหมครับข้าราชการไทยเรานี่ทำงานต้องตรงไปตรงมา

เป็นข้าราชการมีระบบคุณธรรม

ถึงขนาดว่าจะมีการปฏิรูปไม่ว่าจะเป็นตำรวจไม่ว่าจะเป็นระบบต่าง
ซึ่งมี ข้าราชการจะไม่ถูก ย้ายโดยไม่เป็นธรรม
เพราะว่ามันไม่ใช่ย้ายโดยระยะเวลาปกติ

หรือว่าเพราะว่าไปจับคดีอะไร
แล้วมีคนสั่งมีผู้ใหญ่สั่งแล้วไม่ทำตาม

และปรากฏว่าพอไม่ทำตามปุ๊บก็โดนย้ายเลย
อันนี้พูดถึงเรื่องของการย้ายผู้อำนวยการสำนักพุทธศาสนาแห่งชาติ
ผมพูดถึงสองกรณีด้วยกันเลยครับ
พันธุ์ตำรวจโทสมบูรณ์
อีกคนนึงก็พันธุ์ตำรวจโทเหมือนกัน
พงพรซึ่งเป็นผอสำนักพุทธทั้ง
สองคนเนี่ยถูกย้ายไปอย่างไม่เป็นธรรม
เพราะว่าทั้งสองคนยืนยันว่าตัวเองเนี่ย

ท่านหนึ่งคือพันธุ์ตำรวจโทพงพรผอสำนักพุทธ
ในช่วงที่มีเรื่องวัดธรรมกาย
และพอย้ายมาเนี่ยก็ทำงานอยู่ในตำแหน่งพอสำนักพุทธอยู่ร้อยแปดสิบห้า
วันเท่านั้นก็หรือประมาณหกเดือนเอง
ระหว่างนั้นทำไมครับมีข่าวเรื่องอะไร
เงินทอนวัด โอ้โหเรื่องเงินทอนวัดนะฮะ
ท่านนี้เอาจริงเอาจังจัดการเรื่องเงินทอนวัดไม่ได้ ค่ะอืม
คือธรรมเนียมวัดเราเนี่ยมันก็แปลกนะครับ
ทำบุญทำทานไม่ว่าวิธีไหนเอาคนเข้าวัด
จะเป็นรายได้อะไรวัดต้องได้อย่างที่ผมบอกกันค่าจอดรถ

ค่าอะไรทุกอย่าง จนกระทั่งวัดเนี่ย
จำข่าวที่นครศรีธรรมราชได้ไหม

ถูกหมกใต้ฐานพระ
พระเนี่ยนะครับถูกหมกเจ้าอาวาสจับขังเลย
ปรากฏว่าถูกจับขังล็อกกุญแจไว้
ก็เพราะว่ารายได้มันไปตกกับมรรคนายก มรรคทายก

ถามว่าวัดทั่วประเทศไทยโอ้โหแปดหมื่น

หมื่นกว่าวัดนะท่านผู้ชมครับมันเยอะมาก
แล้วการตรวจสอบเงินวัดก็ยากนะ นั่น

คำว่าเงินทอนวัดเนี่ยคุณนิวคงจะทราบนะ

คือวัดทุกวัดก็จะมีค่าบำรุงค่าอะไรต่าง
จัดสรรมาจากงบประมาณเพื่อในการบูรณวัด

ไหมครับซึ่งขอได้แต่ทางหลวงเขาจะให้หรือเปล่า

ใช่ครับเพราะว่าให้คงให้ไม่ได้เพราะวัดเยอะ
ดังนั้นก็จะมีวัดบางวัดที่ได้รับ
ยกตัวอย่างสมมุติว่ามีวัดหนึ่งทาง ทาง
ทางหลวงเข้ามาบอกว่าให้มีงบให้ยี่สิบล้าน

เอาไปทำเลยแต่ต้องทอนมาแปดล้านนะ
แปลว่าเงินได้จริงก็แค่สิบสองแล้ว
แล้วแปดล้านที่ว่านี่คือทอนกลับไป
ล้านทอนมาเนี่ยทอนมาเขาเรียกเงินทอนนี่แหละครับ
คำว่าเงินทอนท่านผู้ชมก็ต้องเข้าใจนะ
ทางข้าราชการหรือทางนักการเมืองมักจะเรียกกันเสมอแล้วครับ
เงินทอนเงินทอนนี่ก็คือเงินทอนล่ะครับ
ให้ไปยี่สิบทอนมาแปดแล้วแต่ตกลง

เกิดการแฉออกมาเกิดการตรวจสอบ
จนกระทั่งเรื่องไปตกอยู่กับปปช.
หลายสำนวนด้วยกันนะฮะก็คือท่านนี้แหละ
ก็คือท่านพันธุ์ตำรวจโทสมบูรณ์ที่เป็นคนเรียกว่าตรงไปตรงมา
นะครับจัดการ จัดการไปจัดการมาถูกย้ายไป ที่ไหน
เป็นผู้ตรวจราชการสำนักประหลัดนายกรัฐมนตรี
และไปดูแลห้าจังหวัดห้าจังหวัดไหนครับ
ภาคใต้ด้วย ปัตตานียะลา สตูลสงขลา นาราธิวาส ยะลา
ถามว่านี่คือผลตอบแทนไงของการทำตรงไปตรงมา
และไปขัดแข้งขัดขาใครส่วนท่านวิศนุรองนายกท่านบอกไม่มี
ก็ย้ายไปท่านดูแลดีทำงานดี ไม่มีปัญหา ทำงานเรียบร้อย
แต่ท่านพันธบรวจโทพงพรเขียนบอกตัวเองไม่เต็มใจ
ไม่สมัครใจที่ไปการย้ายไม่ถูกต้องเพราะมาตามระบบม๔
ถูกย้ายมาจะย้ายไปตามกฎหมายปกติได้เอาโห เหตุผลมา หกเจ็ด ข้อ
มันไปคนละทางนี่แหละครับ ระบบราชการไทยแท้ๆล่ะครับ โอ้โห
อีกคนนึงถ้าไม่มั่นใจว่าเอ๊ะชูวิทย์นี่พูดมาคนเดียวไม่ใช่ครับ
อีกคนนึงคือรองอธิบดี ดี เอส ไอ พันตำรวจโทเหมือนกันฮะ ใครคะ อ่า
สมบูรณ์ ถูกย้ายออกไปหลังจากที่มีคำขอว่าจะต้องทำคดีนายพานทองแท้
เรื่องคดีกรุงไทยปล่อยกู้จำได้ไหมครับนะ
ปีสี่เก้านะครับปล่อยกู้ให้กับบริษัทกิจสดานคร
นะครับล็อตแรกห้าร้อยล้านล็อตสองอีกแปดเก้า พันล้านเก้าพัน
กันไปสิบสองปีสิบแปดปีผมก็ไปเจอในคุก

บอกว่านึกว่าจะได้กลับบ้าน

นายพานทองแท้หรือ
ลูกคุณทักษิณนะฮะ

มีความซับซ้อนตรงที่
มันมีผู้ที่เกี่ยวข้องอยู่

ระดับแรกคือผู้บริหารของธนาคารกรุงไทย

คำว่าเงินปากถุงคืออย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับ
เวลาเราไปกู้เงินธนาคาร

เงินปากถุงซึ่งจะต้องเอาไปจ่ายให้

แปลว่าก็เป็นเงินที่ไม่ค่อยจะบริสุทธิ์ยุติธรรมเท่าไหร่

คุณนิวจะไปจ่ายเงินทำไม

แบงค์ก็เห็นแล้วว่ามีมูลค่าดี

ถูกไหมครับแต่นี่คงไม่มีก็มันไม่มีจริง
เพราะหลักทรัพย์ของกิจสดามหานคร
บริษัทธนาคารกรุงไทย
เขามีหน่วยงานที่จะพิจารณาว่า

พูดง่ายแล้วครับคนให้เกรดบอกให้ไม่ได้

ก็เลยมีเงินค่าปากถุง
พอมีเงินค่าปากถุงก็ต้องเอาไปจ่ายแล้วครับ

มีให้ใครบ้างนักการเมือง
ธุรกิจเขาก็บอกว่าให้คนนู้นคนนี้
เสร็จก็ตกมาที่นายพานทองแท้อีก

มีสิบยี่สิบล้านอะไรเนี่ยนะฮะ

ในพันตรวจโทสมบูรณ์เนี่ยหลักฐานไปไม่ถึง

เขาบอกเอ่ยชื่อมาเรียบร้อยเลยมีอยู่สองคน

ว่าสั่งเขาให้ทำต้องเอานายพานทองแท้ให้ได้

มันสาวไปไม่ได้ระบบเรามันเป็นระบบเก่า
หาก็กล่าวหาไปก่อนแล้วให้นายพานทองแท้

ไปเป็นผู้ตรวจราชการ

มันเป็นตำแหน่งที่มันลอย

สะดุ้งเลยครับถ้าเป็นทหารก็เหมือนกัน
เป็นข้าราชการคือคำว่าผู้ตรวจเนี่ย

คุณนิวต้องการอะไรในการเป็นข้าราชการ

ถูกไหมครับถ้าเป็นทหารก็ต้องมีอะไร

ผู้ตรวจนี่มันไม่มี มีแต่ตำแหน่งว่าผู้ตรวจเฉยแต่ว่า เก้าอี้ยังไม่มีเลยคือออฟฟิศให้ทำยังไม่มีเลยล่ะครับ
ฉะนั้นเอาเข้าไปใครอยากจะไปอยู่แล้วครับถ้าอยู่เป็นตำแหน่งรองอธิบดี

คุณก็ถูกย้ายแล้วก็แปลกอีกแล้วครับ

มันว่ากันไทยจะไปทำได้

ก็ปรากฏว่าพันธบรวจโทสมบูรณรองอธิบดีเนี่ย
ก็บอกแล้วครับบอกว่าผมถูกย้ายไป

เขียนจดหมายร้องเรียนสำนักศูนย์

ก็สองคนนี้เหมือนกันครับ

แต่ก็บอกว่าไม่มีอะไร

ถูกต้องไม่มีปัญหา

แต่เจ้าตัวออกมาเขียนจดหมายร้องเรียนว่า

คุณนิวครับตุ้มต่ำทำงานไม่ถูกใจใคร

เกินไปตรงเกินไป

ถ้าคุณทำถูกต้อง

นี่แหละประชาชนเขาก็ชอบพูดถึงนะ

ก็คงต้องปรับอีกหลายวงการ

ช่วงหน้าเปลี่ยนเรื่องกันหน่อยดีไหมคะ เป็นเรื่องของชู้รัก ได้ครับ
ดีกว่าเดี๋ยวสักครู่มาฟังกันค่ะ
คุณผู้ชมค่ะพูดถึงเรื่องของเหตุฆ่ากันตาย

และล่าสุดเนี่ยเหตุการณ์ที่เรียกว่าเพื่อน

ทนไม่ไหวมาเห็นภาพบาดตาบาดใจ

คือผมก็ต้องบอกให้ท่านผู้ชมฟัง
นะครับไอ้เรื่องชาวบ้านเนี่ยนะครับ

ได้เห็นมาได้เจอมาได้ฟังมา
สามีภรรยานะครับ

เพื่อนบ้านหรือใครก็เห็นได้ว่า

สามีไปภรรยานั่งนอน

จะบอกว่าบันดาลโทษะได้ไหม
เพราะว่าเห็นภาพบาดตาบาดใจ

ใครใครก็รู้นี่เป็นภรรยาของผม
อยู่มีชายชู้มากอด
อย่างนี้มันเสียเกียรติเสื่อมเสีย
ลักษณะนี้มันเข้ากับมาตราเจ็ดสิบสองครับ

ผู้ใดบันดาลโทษะ โดยถูกข่มเหงอย่างร้ายแรง บันดาลโทษะ

จึงทำความผิดต่อผู้ข่มเหงในขณะนั้น
สำหรับความผิดนั้นเพียงใดก็ได้ครับ
นี่มาตราเจ็ดสิบสองค่อนข้างที่จะเขียนชัดเจน
แล้วก็หลักเกณฑ์มีอยู่อย่างนี้ครับคุณนิวครับ

ผู้กระทำความผิดถูกข่มเหงอย่างร้ายแรง

ข่มเหงอาจจะทั้งกายทางใจก็ได้
ใช่ครับถูกข่มเหงอย่างไม่เป็นธรรม
มีหัวหน้างานเนี่ยโอ้โหเหมือนข่าวที่
เมื่อสองสามอาทิตย์ก่อนลวนลามจับนู่นจับนี่
ไม่เป็นธรรมฮะ ถูกข่มเหง หรือใช้วาจาด่าทอนะครับ นี่ก็ถูกข่มเหงทางกาย
กล่าวอ้างด่าถึงบุพการี เหมือนกันครับ
กลับไปเห็นภรรยาไปกอดกับคนอื่นกอดภรรยาตัวเองอยู่
โอ้โหนี่มันคือโทษะเนี่ยมันขึ้นมาทันทีครับ
ข้อที่สองครับ การการถูกข่มเหงเช่นนั้นเป็นเหตุให้ผู้กระทำบันดาลโทสะ ค่ะหลักเกณฑ์ข้อที่สองก็คือ
เห็นแล้วมันขึ้น เออเห็นแล้วมันขึ้นโดยทันที
เหตุที่ถูกข่มเหงอย่างนั้นก็เลยให้บันดาลโทษะ
ข้อที่สามผู้กระทำได้กระทำความผิดต่อผู้ข่มเหงในขณะบันดาลโทษะ
อันนี้ต้องสำคัญคือกระทำโดยทันที
ไม่ใช่เห็นแล้วกลับไปคิดวันหนึ่งแล้วกลับมาเอามีดแทง
อัน นั้นถือว่าไตรตรองเลยครับ ไม่ได้
อันนี้คือการมีโทษะเนี่ยคือบันดาลโทษะโดยทันที
ผมเห็นปุ๊บกอดเมียไปกอดกับคนอื่นทนไม่ไหว

ลักษณะอย่างนี้มันจะเข้ามาตรานี้ครับก็คือการบันดาลโทษะ
ซึ่งข้อนี้
ผู้ที่ก่อเหตุหรือบันดาลโทษะเขาจะผิดเสมอไปไหมคุณชูวิทย์คะ?
คือบันดาลโทษะเนี่ยก็ถือว่าเป็นโทษะที่ออกมาในเวลานั้นว่าถูกข่มเหง

คือความรู้สึกครับทีนี้ศาลก็ต้องพิจารณาให้ดีแล้วครับว่า
เนี่ยบันดาลโทษะหรือเปล่าก็อาจจะสมัยก่อนเนี่ย
เขาบอกสามีภรรยาเราเห็นภรรยาไปก่อนคนอื่นแล้วมีจดทะเบียนกันหรือเปล่าแต่เดี๋ยวนี้ก็ไม่ต้องแล้วเดี๋ยวนี้แค่เอาแค่ว่า อยู่กินกัน
เปิดเผย อยู่กินโดยเปิดเผยโดยไม่ต้องมีทะเบียน ไม่ต้องจดทะเบียนสมรสก็ได้ อันนี้กฎหมายก็รองรับ
ครับรองรับครับเพราะเห็นว่าสอบถามพยานดูเอาพยานมาสอบถามชาวบ้าน
เขาอยู่กินกันเป็นผัวเมียกันมานานแล้วโดยเปิดเผยอย่างนี้ก็ได้ครับ
และการกระทำแบบนี้สมัยก่อนต้องมีเพศสัมพันธ์ นะครับ

ทุกวันนี้แค่รูปคำจับรูปคำนี้ก็โดนแล้วล่ะครับ
อันนี้ก็ต้องบอกให้ท่านผู้ชมเข้าใจนี่กฎหมายนะครับ
อดจูบรูปคำนี่ก็โดนแล้วล่ะครับก็หมายความว่าบันดาลโทษะ
สารก็อาจจะพิจารณาแล้วว่าอันนี้เป็นการเพราะถูกข่มเหง
สามีภรรยากันนะครับ
แล้วก็ปรากฏว่ากระทำการรู้สึกถูกข่มเหง
คือผู้ใดจำต้องกระทำการใด
เพื่อป้องกันสิทธิ์ของตนหรือของผู้อื่น
ละเมิดต่อกฎหมายเป็นพยานอันตรายที่ใกล้จะถึงถ้าได้กระทำพอสมควรแก่เหตุการณ์กระทำนั้น
เป็นการป้องกันโดยชอบด้วยกฎหมาย
เป็นการป้องกันโดยชอบด้วยกฎหมายถ้าเห็นว่าเหตุนั้นมันส่งผลอะไรต่อตัว
ทีนี้อย่างนี้ครับในบางกรณีเนี่ย สามีกลับไปเห็นภรรยานั่งดูทีวีกับชายอื่น
อย่างนี้โดนไหม นั่งดูนั่งแบบไหนล่ะนั่งตักกันหรือยังไง
นี่คือสิ่งที่ผมบอกว่าจะต้องไปพิสูจน์ ถูกไหมครับบางครั้งหังอยู่นั่งใกล้ชิดกัน
ภรรยาไปนั่งสั้นใส่กางเกงสั้นนั่งดูทีวีไอ้ชายอื่นมานั่งนั่งด้วย
ไหล่ ติดกัน นะครับเออตัวติดกันใกล้ชิดกันเกินไปโอ้โหนี่มันเห็นอย่างนี้มันก็ไม่ไหวนะ นะครับ คือ
เห็นแล้วมันแม้มันดูไม่ชอบมาพากลไม่บริสุทธิ์ใจหรือเปล่าอย่างนี้ต้องพิสูจน์
ตรงนี้เป็นสิ่งที่ต้องพิสูจน์ตรงนี้เป็นสิ่งสำคัญครับอย่างนี้
อยู่เขานั่งกันอย่างนี้แล้วก็ปรากฏว่าเอาปืนไปยิงได้เหรอครับ?
เหตุที่ผมพูดอย่างนี้เพราะว่ามันมีข่าว นะครับว่าภรรยาเนี่ยชายเนี่ยสามีนะมีเพื่อนนะครับ
เรื่องคดีนี้เนี่ยสามีมีเพื่อนแล้วก็ปรากฏว่าช่วยเหลือเพื่อนทุกอย่าง
เพื่อนออกมาจากไปรู้จักกันในคุก อาจเพื่อนก็ไปรู้จักกันในคุกออกมาก็ช่วยเพื่อนเห็นว่าติดคดีนะครับ
ติดคุกมาด้วยกันหางานให้ทำปรากฏว่าเพื่อนตัวดี
พอหางานในทำก็ไปเล่นเอาตีท้ายครัวภรรยาตัวเอง
สามีเห็นว่าไปแปลกเอ๊ะมาใกล้ชิดก็แอบดอดกลับมาที่บ้านปรากฏว่าเห็นภรรยาตัวเองเนี่ย
อยู่กับชายชู้ที่เป็นเพื่อน
แม่สุดแค้นเพื่อนรักนะ
ไล่เอามีดแทงไม่ยั้ง

อย่างนี้จะถือว่าบันดาลโทษะไหม
ลักษณะอย่างนี้ท่านผู้ชมคงตั้งคำถามหลายคนก็คงสงสัยนะครับ
ประเด็นสำคัญก็ผมไม่ได้บอกแล้วว่าหลักเกณฑ์ของการบันดาลโทสะเนี่ยต้องการกระทำอย่างต่อเนื่อง
เป็นการกระทำเพราะถูก ข่มเหงอย่างไม่เป็นธรรม ค่ะ
และที่สำคัญก็คือการกระทำในขณะนั้นเนี่ย ปรากฏว่าเห็นแล้วว่าภาพเนี่ยแค่อะไร
แค่แบบลูบ หัวนอน หนุน ตัก มันนั่งเออนั่นนะสิครับ ทำหรือยัง
มีการจับจูดรูปคำไหมยังไม่ต้องหือหน้ามีเพศสัมพันธ์หรอกครับ

นั่งกันเฉยอย่างนั้นทีนี้ถึงบอกแล้วครับว่า
สิ่งนี้ต้องเป็นสิ่งที่พิสูจน์ให้ได้ ว่าคุณมีโทสะและเขาเนี่ยทำการลบหลู่เหยียดหยาม
กรณีนะครับคือกรณีที่ผมกำลังจะพูดถึงคือน้องน้ำมนต์นี่แหละครับ
แต่ว่าท่าทางนี้โอ้โหคือใช้เสน่ห์เล่ของตัวเอง
ไปหลอกผู้ชายได้ถึงกี่คนนะสิบสี่คนเนี่ยเจ็ดคนนั้นเขาบอกว่ารักจริง
อีกเจ็ดคนบอกว่า อีกเจ็ดคนนั้นบอกหลอก ยอมรับเราว่าหลอกอีกเจ็ดคนนั้นรักจริงๆ
ผู้สื่อข่าวเขาเลยถามน้องน้ำมนต์ว่าเอ๊ะความรักนี่มันเป็นยังไง
ตอบได้ไหมคะ เออตอบไม่ได้ฮะความรักของน้องน้ำมนต์เนี่ย
เพราะรักเยอะเหลือเกินรักตั้งสิบสี่คนเนี่ยนะครับเจ็ดคนคือ
รักจริงอีกเจ็ดคนบอกหลอกเพราะว่าตัวเองทำธุรกิจผลไม้
ก็เลยไปหลอกลวงนะเขาบอกช่วยไม่ได้ไอ้พวกนั้นเนี่ยโง่มารักเขา
เชื่อเขาโดนเขาหลอกโลภอีกต่างหากก็คือเอาสินสอด
ที่ผมอธิบายช่วงก่อนสองสามวันก่อนว่าสินสอดของมั่น
คือของมั่นเนี่ยมันตกอยู่กับผู้หญิง นะครับ ค่ะ
ส่วนสินสอดมันไปตกกับพ่อแม่
พ่อแม่เป็น ของพ่อแม่ไป พ่อแม่นะฮะ
ก็เลยไปหาความเดือดร้อนให้พ่อแม่อีกฮะน้ำมนต์
เพราะว่าถ้าเกิดพ่อแม่ไปรับรู้ด้วย

ไม่ว่าจะเป็นคดีใช้บัตรประชาชนของคนอื่นสวม

รีบรีบแต่งงานซะไม่แต่งงานเดี๋ยวจะเสียชื่อ ก็เดี๋ยวนี้ อืม

ให้ท่านผู้ชมได้เห็นแหละครับ หนุ่มก็คงสะดุ้งนะทุกวันนี้ไม่รู้ว่าจะกลัวหรือเปล่าเออเช็คดีๆคุณผู้ชม เฟซบุ๊กอะ
กันไปทักกันมาคุยกันไปคุยกันมาชอบใจปรากฏว่าแม่
เดือนเดียวสองเดือนนี่ขอแต่งงานเลย โอ้มหัศจรรย์จริงๆนะคุณผู้ชมทั้งไลน์มาทั้งคอมเมนต์ใน Facebook ไลฟ์มาแบบว่าเข้มข้นจริงๆ
ก็บอกไว้ล่วงหน้าแล้วกันสัปดาห์หน้าเราจะมีแจกเสื้ออีก

มีอีกเราแจกอีกคุณผู้ชมตอบรับดีมาก

ลุ้นกันสัปดาห์หน้าวันนี้หมดเวลานะคะเดี๋ยวเจอกันวันจันทร์ค่ะ
ลากันก่อน สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ ชูวิทย์ตีแสกหน้า